ผมไม่ได้จะไม่สุภาพนะแต่คุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่า

เมาเหมือนหมาเนี่ยมันเมาแบบนี้ครับ

แอบไปกินขี่สาโทพันเมา
ที่นี่ โอ้ตายตาย โอ้ กูบอกมึงแล้วว่ามึงอย่ากินหลายมึงอย่ากินหลาย โดนไปตองตาม ตามเทเทเทตามเทเทเทโคตรดีรู้เรื่องไรโคตรดีโคตรโคตรดีโคตรดี
มันเมาอย่างนั้น เมาอย่างนี้ โอ้ย เก็บทรงไม่อยู่ มันเมามันเมาอย่าง โอ้ยยังกัน ทำไมมันเมาอย่างนี้ โดนไปสองสามเทสามเทเทสามเทเทเทโคตรดีรู้เรื่องเลย ทำไมมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมา มึงอย่าไปกินจักเทียบัดนี้ ก๊อฟบอกว่าน่าสงสาร เออบางคนบอกว่าน่ารัก สงสารน้อง ขออนุญาตขำ
ฉะนั้นเวลาที่ใครมาด่าว่าเมาเหมือนหมาอย่าไปโกรธ

มันเมาแบบนี้สลบไปวันหนึ่งเต็มเหมือนคนเลย